คุณผู้ชมฮะตามนัดหมายครับของนายอาชิริยะนะฮะ

บอกว่าวันอาทิตย์จะเป็นวันที่ทุกคนในโลกจะรู้ว่าหวยสามสิบล้านเป็นของใคร

เซอร์ไพรส์ที่จะเปิดให้คนไทยรู้ความจริงที่ชมรมจะนำมาเปิดเผย
ดิฉันเฝ้ารอแล้วพอฟัง

เออคุณไลฟ์จริงประมาณนักสี่สิบกว่านาที

แต่ช่วงที่เป็นคลิปเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง
กว่านาทีที่คุณอาชิริยะบอกนะครับ
คือจะมีช่วงแรกคุณอัจฉริยะจะ

พูดชี้แจงก่อนว่าทำไมวันนี้ผมต้องไลฟ์นี้
ผมจะมีคลิปอะไรเด็ดให้นะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นการเปิดคลิปช่วงของรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเขา
เรื่องของการจดจำตัวเลขในสลากินแบ่งรัฐบาลได้หรือไม่ได้
ครูปรีชาซึ่งวันที่จัดรายการวันนั้น
คือวันที่หกธันวาคมของรายการโหนกระแส
ก็จะมีฝั่งครูปีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบินนั่งเรียงแถว
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหมวดจรูนกับภรรยา

หลังจากนั้นก็มีการพูดถามถึงเรื่องของครูครูจำได้ไหม
เลขวันที่ซื้อน่ะเลขอะไรบ้าง
พี่หนุ่มเขาถามจนกระทั่งนั่นแหละ
ที่คุณอาชิริยะต้องเอาคลิปนี้ออกมาเปิดเผยก่อน
เพราะเขาบอกว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันจะโยงได้
ไปกับคลิปเสียงที่ผมกำลังจะเปิดให้ฟังอีก ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยครับ

ที่คุณสืบสกุลเล่าให้ฟังของพี่หนุ่มสักเท่าไหร่นะ
แต่มันโยงกันได้จริง ถูกถูก
มันโยงกันได้ว่าครูปีชาจำหมายเลขทั้งหกหลักได้หรือไม่
ของสลากกินแบ่งรัฐบาล ถูกแต่ไอ้สิ่งที่มันเด็ดกว่านั้นเนี่ย
ก็คือ คลิปเสียงของต้องบอกว่าคนที่มีเสียงคล้ายครูปรีชา ไฮไลท์คือ
และเสียงคล้ายนายแผน

ว่าคือเสียงเขาจริงหรือเปล่า คดีนี้อยู่ในศาล
เราก็ไม่ได้อาจบอกได้ว่าเป็นเสียงของครูปีชาหรือเสียงของนายแผนจริง
เราก็ต้องบอกว่าเสียงคล้ายครูปีชาและเสียงคล้ายในแผน
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังคุณผู้ชมจะรู้เลย
เพราะเขาเรียกชื่อกันชัดเจนนะครับดังนั้นไปฟังบางช่วงบางตอน
เสียงนี้กันนะครับ ตำรวจเขาก็บอกว่า ผมให้เวลาอาจารย์อีกสองวันนะ ถ้าอาจารย์ลองไปหาดูก่อน ถ้ามันไม่เจอจริงๆอะผมก็จะทำให้ แต่ถ้าทำเนี่ยมันก็มันก็จะมีผลกับ ถ้ามันเกิดมีคนมาแก้ต่างได้หรือว่า
ดำเนินคดีแล้ว อาจารย์ แพ้ อาจารย์ก็ จะมีผลต่อต่อวินัย เพราะว่าเป็นการ แจ้งความเท็จ แต่ว่าที เนี้ย มันก็เป็น ไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะเลือกไง อืม อืม อืมใช่ใช่ใช่ โอ้ มันก็ อืม

ทีนี้ถ้าเราเลือกไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้แผนว่าจะเอาไงดีอะน้อง
ก็ทีนี้พี่ผมผมผมปรึกษาแล้ว

สลากเนี่ยร้อยเวรต้องรับเป็นเลขคดี ต้องรับเป็นคดีเลยพี่ คดีที่ว่าเนี่ย ถ้าเรายืนยันอย่างนั้น มันก็ต้องไปรับคดี อืม ใช่
ก็เป็นคดีเลยแหละ อืม อืมใช่ ทีนี้ถ้าเกิดเขาแจ้งความกลับ
ว่าเขาไม่ได้รักเขาซื้อมา นี่ นี่แหละ

พี่เองก็กลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ดูว่า

พี่เองก็ตอบไม่ได้เพราะพี่เห็นแต่สามตัว
พี่ไม่เห็นสามตัว ไม่ได้ไม่ได้เห็นทั้งหกตัวไงไม่ได้ดูไง
ทีนี้ไอ้คนที่มันขายลอตเตอรี่อะมันก็ยืนยันว่า
มันไม่เป็นของใครหรอกมันเป็นของอาจารย์แล้วหนูนะยืนยันได้เพราะหนูมีต้นขั้ว
แล้วหนูก็นึกไปให้อาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์ต้องไปทำตกหล่นที่ไหน
หนูอะไม่ได้อยากได้เงินนะ หนูว่าสงสารอาจารย์ เพราะอาจารย์อะได้ลาภแต่เป็นทุกขลาภ
เนี่ยยี่ปั๊วเขาก็ยืนเขาก็ยืนยันว่าเขาก็มีต้นขั้วมีเลขชุดมีทุกอย่างอะ
และอีกคนที่มันได้มันไปซื้อก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันซื้อจากใคร
หน้าแผงเพราะว่าหนูมันเป็นเลขดังหนูก็จะล็อกไว้ให้อาจารย์เพราะอาจารย์สั่งไว้นานมากไง
ตำรวจก็ถามว่าอาจารย์ต้องแน่ใจนะว่าอาจารย์ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าอาจารย์เนี่ย สั่งเจ็ดสองหกไว้ เออเนี่ย
แล้วมันก็ส่งไลน์มาแต่ไลน์เนี้ย
แต่ตอนรับลอตเตอรี่อะใครจะไปได้ดูหกตัวแล้วแผ่นพูด
พูดก็พูดเถอะเขาก็จะดูแค่สามตัวหลัง
ว่าเออได้เลขนี้แล้ว จริงป่ะ เออ

ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไร
ทีนี้พอหวย หวยออกเนี่ย มันก็มาตามพี่ที่บ้าน ถูก
พี่ยังถามเองเลยว่าลอตเตอรี่อะก่อนหวยจะออกเองโทรมา ว่าเองอย่าลืมเอาลอตเตอรี่มาให้พี่นะ แต่แล้วมันก็บอกว่าหนูให้
จารย์ไปแล้ว ทีนี้อียี่ปัวมันก็ยืนอยู่นั้น มันก็ยืนยันว่าส่งต่อมือเราบอกเออใช่ที่ส่งต่อมือนี่คือเจ็ดสองหกแต่ไอ้ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยอาจารย์ไม่เห็น เจ็ดสองหกนะมัน มี แต่ลอตเตอรี่ที่บ้านไม่มี นึกออกไหมทนายมันบอกว่า เชื่อผม ปรีชา ไอ๋อ เออ เอออืมม่มีการออกกันอะไรทั้งหมดสุดท้ายเนี่ยเราก็จะแก้ต่าง ว่า อืม
ที่เราต้องทำอย่างนี้ เพราะ ว่าจากสิ่งแวดล้อมจากพยานหลัก ฐานทำให้เรา คิดว่าเรานะถูกรางวัลที่หนึ่งอืมอืมอืม

อคุณบิชาและจนกระทั่งมาถึงคลิปเสียงนี้ก็คือในคลิปของรายการพี่หนุ่มกันชัยที่ออกอากาศที่๖ธันวาคมปี๖๐ครูปริชาไปยืนยันว่าครูปริชาสามารถจำเลข๕๓๓๗๒๖ที่ซื้อมาได้จำได้ทั้ง๖ตัวจำได้ทั้ง๖ตัวเนื่องจาก๕๓๓๓ตัวแรกเนี่ยเป็นหมายเลขรถจักรยานยนต์นะครับแต่ทางด้านไหนเชียวบอกว่า
ดังนั้นจะ ห้าสามสามเจ็ดสองหก ได้ไง แต่ว่าในคลิปเสียงที่ปรากฏนี้นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าเป็นคลิปเสียงของวันที่ เก้า พฤศจิกายนปีหก

ปีหกสิบนะครับดังนั้นวันที่เก้าพฤศจิกายนปีหกสิบเสียงคล้ายครูปีชายังบอกว่าจำเลขได้ไม่หมดทั้งหกตัวเลย

แต่ตอนไปออกอากาศกับรายการโหนกระแสทำไมถึงบอกว่าจำเลขได้ทั้งหมด หก ตัว อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่ง
ข้อสังเกตที่สองไหนว่าคนชื่อแผนไม่รู้จักครูปรีชา แต่ทำไมถึงคุยกันตั้งแต่ช่วงต้นๆเมื่อลอตเตอรี่หาย
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้ในแผนเขาบอกด้วยนะ
บอกว่าครูเคยโทรศัพท์มาหาประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีข้อมูลอะไรที่กังวล
เพราะว่าการคุยกันไม่เกี่ยวข้องกับด้านคดี
เป็นการสอบถามเรื่องราวทั่วไป

ถ้าใช่เสียงจริงนะของทั้งสองคนนะ
ก็เห็นว่าโอ้โหคุยกันทั้งเรื่องของคดียาวเลยแหละนะครับ
แล้วก็ข้อสามที่นายอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตไว้
อ้าวและตำรวจทำไมตำรวจภาคเจ็ดนะ
ทำไมถึงเอาตัวนายแผนมาเป็นพยานในคดีนี้ได้ยังไง

นี่ฮะก็กลายเป็นคลิปที่ถูกเปิดเผยไปนะครับ
ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมต้องรอนะ
เพราะว่านายอัชริยะบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ยังมีอีกคลิปนึงรอจ่อคิวเปิดอยู่
ซึ่งคลิปนี้จะเปิดเผยอะไรบ้างต้องติดตามกันนะคะ
ก็รอฟังฟังกันไปนะครับ